สำหรับคดีสุสานเผานั่งยางที่จังหวัดอุดรธานีที่พบร่องรอยการเผาไป ยี่สิบสาม จุดนะครับ
วันนี้คลี่คลายไปได้หนึ่งคดี
โดยตำรวจได้มีการแถลงการจับกลุ่มผู้ต้องหาคดี

ก่อนที่จะนำไปเผาอำพรางที่สุสานดังกล่าวนะครับ
โดยหนึ่งในผู้ต้องหาคดีนี้ก็เป็นอดีตดาบตำรวจภูทรบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
ซึ่งก็เชื่อว่าการจับกลุ่มคดีนี้น่าจะนำไปสู่การคลี่คลายคดีอื่นๆต่อไป

ผู้ต้องหาที่ร่วมกับดาบตำรวจปราโมทบุบศรี
อดีตผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
ฆ่านางบังออนทองอ่อนอายุห้าสิบสองปี
เสียชีวิตก่อนนำศพไปเผานั่งยาง
ซึ่งเขายอมรับว่าได้รับการชักชวนจากดาบตำรวจปราโมท
ให้ไปฆ่านางบังออนเพื่อชิงทรัพย์สิน
เนื่องจากผู้ตายมีอาชีพปล่อยเงินกู้
และมักจะใส่เครื่องประดับของมีค่า
และพกเงินสดติดตัวตลอดเวลา
มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นางบังออนหายไป
หลังออกไปรดน้ำผักที่กระท่อมนาท้ายหมู่บ้าน
โดยพบรถจักรยานยนต์ของนางบังออน
ถูกทิ้งอยู่ในสระน้ำบ้านหนองหัวคู่อำเภอบ้านผือ
ครอบครัวจึงเข้าแจ้งความกับตำรวจ
จากนั้นวันที่เก้ามิถุนายนตำรวจภูธรบ้านผือ
พบศพเผานั่งยางในป่าสงวนแห่งชาติป่ากุจจับ
ซึ่งต่อมาได้มีการตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล
ยืนยันได้ว่าเป็นศพของนางบังออน
ตำรวจตั้งประเด็นการฆาตกรรมไว้หลายประเด็น
แต่ให้น้ำหนักไปที่การฆ่าชิงทรัพย์

สร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือและแหวนหายไป

ยังขาดประจักษ์พยานสำคัญจึงทำให้ยังไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้
ผ่านไปนานเกือบหนึ่งปีคดียังไม่มีความคืบหน้า
ญาติของนางบังออนจึงร้องผ่านสื่อมวลชนทำให้ตำรวจรื้อฟื้นคดี
และออกสืบสวนหาประจักษ์พยานใหม่อีกครั้ง โดยนำตัวนายบุญนามาสอบสวน
ซึ่งครั้งนี้ให้การรับสารภาพว่าในวันเกิดเหตุ
ดาบตำรวจปราโมทขับรถมารับที่บ้านแล้วชวนฆ่าชิงทรัพย์นางบังออน
ที่กระท่อมนาซึ่งไปดื่มกินกับผู้ตายเป็นประจำ
โดยดาบตำรวจปราโมทได้จับนางบังออนหักคอ
ส่วนตัวเองเป็นคนดูต้นทางจากนั้นร่วมกันนำศพขึ้นรถ
เพื่อไปเผาทำลายที่สุสานเผานั่งยางก่อนที่จะแยกย้ายกันหลบหนี
ซึ่งดาบตำรวจปราโมทได้แบ่งเงินให้ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
ส่วนเงินและของมีค่าที่เหลือดาบตำรวจปราโมทเป็นคนนำไป
ซึ่งสาเหตุที่ไม่กล้าสารภาพในครั้งแรกเพราะความกลัวกระทั่งดาบตำรวจปราโมท
ถูกจับต้องโทษในเรือนจำคลองไผ่
คดียิงนางสาววารุณีชัยรินอายุ สี่สิบ ปี
หัวหน้าส่วนการคลังอบตจำปาโมง ตัวเองจึงกล้าสารภาพ
แล้วก็ทางบุญนานี่เขาเต็มใจในการที่จะ ให้การที่เป็นประโยชน์แล้วก็ให้ข้อมูลที่ชัดเจนว่าได้ดำเนินการอย่างไรมีการติดต่อโทรศัพท์นะตรงนี้เรื่องซึ่งรวมทั้งการที่ รับโดยด้วยความเต็มใจตรงนี้นะครับ นายบุญนานี่ครับตรงนี้ครับก็เลยเรียนให้ทราบว่าในการกระทำความผิดครั้งนี้มีสองคน
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันชิงทรัพย์โดยมีอาวุธหรือโดยร่วมกระทำความผิดด้วยกัน
ตั้งแต่สองคนขึ้นไปร่วมกันซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
หรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการตายหรือสาเหตุแห่งการตาย
ส่วนคดีเผานั่งยางอีก ยี่สิบสาม คดี
ยังต้องรอผลการตรวจ ดี เอ็น เอ เทียบกับญาติผู้สูญหาย
จึงจะรื้อคดีหรือเริ่มสืบสวนสอบสวนคดี
ซึ่งกลุ่มคนร้ายจะเชื่อมโยงกันหรือไม่
ยังต้องรอผลทางวิทยาศาสตร์